คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
อาจารย์สุภาพบอกว่ามีประชาชนมีคุณผู้ชมเนี่ย
อยากถามหาถึงความคืบหน้าสองเรื่อง
หนึ่งเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้ปกครอง
ที่ต้องส่งบุตรหลานไปเข้าเรียนในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้
ช่วงนี้ต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมล่ะที่ผ่านมา

ครับแล้วมันจะถึงช่วงของการจ่ายค่าเทอมกันอีกแล้ว
อาจจะช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองและเด็กยังไงนะครับ
เรื่องที่สองคือเรื่องของคดีบอสทายาท
ของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เรื่องแรกเนี่ยถ้าจำกันได้
เป็นเสียงเรียกร้องของพ่อแม่ผู้ปกครอง
แล้วนายกรัฐมนตรีก็ก็เห็นด้วย นายกเคยพูดว่า
สถานศึกษาโรงเรียนเอกชนเนี่ยน่าที่จะไปดูมาตรการ
ว่าจะเยียวยาชดเชย ให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้ยังไง
ในช่วงเวลาที่โรงเรียนปิด แล้วก็มีการสอนการเรียนกันทางออนไลน์
ถามว่าความคืบหน้าเรื่องนี้ไปถึงไหนเพราะว่าเสียงเรียกร้องเนี่ย
เขาก็มีเหตุผล พ่อแม่ผู้ปกครอง
บางคนเนี่ยต้องหยุดงานนะเพราะว่าปล่อยให้ลูกเรียนออนไลน์
คนเดียวตามลำพังเนี่ยไม่ได้ เด็กไม่สนใจ
ฝั่งพ่อแม่ผู้ปกครองต้องหยุดงานอยู่เป็นเพื่อนลูกก็มีเสียเวลาเสียเวลา
แต่ในขณะเดียวกันฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายโรงเรียน
เขาประหยัดเงินไปได้เยอะประหยัดเงินในการค่าจ้างบุคลากร
ที่ต้องหยุดกันเป็นเดือนเดือนเนี่ยประหยัดค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่ารถค่าอะไรต่ออะไรสารพัด
ทีนี้คำถามก็คือว่ามันไม่เป็นธรรมถ้าจะไม่มีอะไรมาชดเชยเลย
นายกก็ถามถึงนายกก็เคยพูดเรื่องนี้
เขาถามว่าเรื่องมันไปถึงไหน
ผมตอบว่าจากการติดตามเนี่ยยังไม่พบความคืบหน้าเรื่องนี้เลยครับ
ผมจำได้ว่าคุณนัทพลทีพสุวรรณอดีตรัฐมนตรีศึกษาที่เพิ่งพ้นหน้าที่ไปเนี่ย
ท่านเคยเคยบอกว่า จะมอบเรื่องนี้ให้สำนักงานคณะกรรมการศึกษาเอกชนหรือสช.
ไปไปพิจารณาดูแล้วเรื่องก็เงียบไป
ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคำตอบมันน่าจะมีอยู่สองทางแล้วครับ
หนึ่งอยู่ในช่วงที่สชกำลัง พิจารณาอยู่ในขั้นตอน ว่า
จะหาทางออกยังไงจะเป็นแนวทางในการชดเชยให้พ่อแม่ผู้ปกครองยังไง
นี่คิดในแง่ดีนะ หรือสอง ไม่มีการขานรับใด
คือไม่มีการพิจารณาไม่รับลูกเสียเฉยว่าอย่างนั้นเถอะ
ซึ่งถ้าเป็นประการหลังอันนี้ก็แปลกดีตรงที่ว่า
ขนาดระดับนายกรัฐมนตรียังออกปากเอ่ยปาก ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นประการแรกคืออยู่ในช่วงของการพิจารณา
ก็กรุณาช่วยบอกมาหน่อยเพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองเขาได้รู้ว่า
มันมีความคืบหน้าไปถึงไหนยังไง เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่
โรงเรียนเอกชนเขากำลังกำหนดวันให้พ่อแม่ผู้ปกครองไปจ่ายค่าเล่าเรียนสำหรับเทอมหน้ากันแล้ว
ฉะนั้นถ้ามีมาตรการเรื่องการเยียวยาออกมาว่าเช่นว่า
ค่าเทอมเทอมหน้าเนี่ยไม่ต้องจ่ายเต็มเขาจะลดให้ส่วนหนึ่ง
พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็จะได้รู้มาตรการก็ได้ออกมาทัน
ผมย้ำอีกทีนึงว่าเรื่องนี้มันมีเหตุมีผล
ที่จะมีการเรียกร้องและมีเหตุมีผลที่จะต้องจ่ายเยียวยา
อย่างที่อธิบายแล้วเพราะว่าสถานศึกษาประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มาก
ในขณะที่ฝ่ายพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีภาระเพิ่มขึ้นมาก
ทีนี้เอาเป็นว่าเท่าที่จะทำได้วันนี้เนี่ย
คือจะขอทวงถามไปถึงนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า
ท่านเป็นคนเห็นด้วยตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็จะมีตัวละครที่เกี่ยวข้อง
ที่ควรจะทวงถามไปสองสามคน หนึ่งรัฐมนตรีช่วยกนกวรรณวิลาวัลย์
รัฐมนตรีช่วยกระหนกวันวิลาวันเนี่ย เป็นรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมาย
ให้ไปควบคุมงานของสช กับอีกคนนึงที่จะต้องทวงถาม
ขอคำตอบก็คือ เลขาธิการสช ชื่อคุณอัตภพลจึกตรอง
เรื่องนี้ก็ต้องรอคำตอบ จากสองคนนี้ แล้วอีกคนนี้ต้องควรตั้งคำถามไปด้วย
ก็คือคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์ รัฐมนตรีช่วยศึกษา
ซึ่งได้รับแต่งตั้งจากนายกเมื่อวานว่าให้ไปรักษาการตำแหน่ง
รัฐมนตรีศึกษาอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยอ่า
ฉะนั้นคุณหญิงกรยาจะว่ายังไงก็ควรจะตอบให้พ่อแม่ผู้ปกครอง
เขารับรู้ดีกว่าหายไปเฉยๆทีนี้ระยะที่รอคำตอบจากกระทรวงศึกษา
ผมแวะไปเห็นข่าวที่เออดูแล้วก็ชื่นใจ
เป็นข่าวมาจากมหาสารคามครับมมสลดค่าเทอมแจกทุน
มมสก็คือมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยท่านอธิการบดีดรประยุกต์
ศรีวิไล ท่านได้ออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยานิสิต
ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด ที่จริงท่านเคยออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยามา
ตั้งแต่เดือนเมษายนปีหกสามแล้ว แล้วล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
ลดลงร้อยร้อยละสิบคือสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ไม่มากหรอกครับแต่ว่ามันเป็นสัญญาณของ

ของการมีไมตรีจิตระหว่างสถานศึกษา กับนักศึกษา
อันนี้ก็น่าแสดงความชื่นชม

มศมมศมหาวิทยาลัยมหาสารคาม

คุณบุ๊คได้เกินไปสักครู่ก็คือว่า มีท่านผู้ชมที่เขาอึดอัดขัดใจเรื่องคดีความของบอสกระทิงแดงมาอีกแล้วครับ
เขาบอกว่าเขาคิดว่าหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วฝ่ายค้านนำเรื่องนี้ไปพูดในสภา
เขาก็คิดว่าฝ่ายปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง น่าจะตื่นตัวขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพราะเรื่องมันใหญ่ถึงขนาดเอาไปอภิปรายกันใน ในสภา
แต่ปรากฏว่ามาจนถึงวันนี้ทุกอย่างเงียบสนิทเหมือนเดิมครับ ไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น
แฟนรายการท่านนี้ท่านก็อยากให้ผมเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง
มาสัมภาษณ์ออกทีวีกันหน่อย
ว่าแต่ละฝ่ายทำอะไรกันอยู่
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องสำคัญคือ
ตำรวจที่อยู่ในกองบังคับการตำรวจการต่างประเทศเนี่ย
เพราะกองนี้จะเป็นกองสำคัญ
ในการที่จะหาข้อมูลว่า

แล้วแจ้งเรื่องไปถึงอายการอายการแจ้งเรื่องไปถึงกระทรวงต่างประเทศ
จึงจะเริ่มขั้นตอนการหาตัวเอาตัวมาขึ้นศาลดำเนินคดี
แต่ว่าเมื่อไม่มีการนับหนึ่ง
คือผู้การตำรวจกองการต่างประเทศ

ปล่อยให้เรื่องมันผ่านไป
จากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือน

อย่างนี้อีกไม่หน่อยอีกไม่นาน
คดีก็หมดอายุความอีกครับ

เหมือนไม่มีตัวตนเหมือนโดนคำสาป
ให้เจอหน้าจังงังไม่ขยับอะไรเลยครับ

ก็อยากจะฝากผู้ที่เกี่ยวข้อง
ส่วนเรื่องผลสอบเอาผิดกับผู้ที่ไปเกี่ยวข้องบิดเบือน
บิดเบือนข้อเท็จจริงจนนำไปสู่อายการสั่งไม่ฟ้อง
เมื่อคราวก่อนนั้นเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามว่าไปถึงไหนครั้ง
ทั้งที่ผลในการสอบของอาจารย์วิชามหาคุณเนี่ย
เขาระบุชื่อตำแหน่งชื่อยศในอดีตไว้ชัด
ว่ามีใครคนไหนบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องยังไง สุดท้ายขึ้นมา
ไม่มีความเคลื่อนไหวใดเป็นเสมือนการใช้ความสงบ
สยบความเคลื่อนไหว ไม่แคร์ความรู้สึกประชาชนใดๆทั้งสิ้น
ไม่แคร์สื่อไม่ว่า ไม่แคร์ฝ่ายค้านไม่ว่า
แต่ไม่แคร์ความรู้สึกของประชาชนที่มันเกินไปแล้ว
ก็เลยทำให้เราคิดว่าเออ เงินหนอเงินอำนาจเงิน
เงินง้างทุกอย่างได้จริงครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้สองเรื่องฮะ

แล้วก็เรื่องของคดีของบอสอยู่วิทยานะครับ